ไปดูเรื่องราวประเพณีดีโบร่ำโบราณที่เขาสืบทอดกันมากันดีกว่านะคะ
เป็นประเพณีของชาวล้านนาค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของการแห่ศพแบบล้านนา
เขาว่ากันว่าใครได้มีโอกาสไปร่วมขบวนแห่นี่นะ
จะเป็นสิริมงคลจะเป็นบุญที่ได้ร่วมงานครั้งนี้
ไปดูกันดีกว่าว่ามันแปลกตาขนาดไหนและอยู่ที่ไหนค่ะ
ไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศของการเคลื่อนขบวนแห่ศพของพระครูอุดมธรรมรักขิต
อดีตเจ้าอาวาสวัดผาบ่องตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
เขามีการเคลื่อนขบวนออกจากวัดผาบ่องไปตามถนน
ออกสู่ประตูแสนปรุงหรือประตูผีเพื่อไปสู่ป่าช้าหายาค่ะ
ภายในขบวนก็มีการแห่กันอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะ
มีการนำการดนตรีเนี่ยบันเลงพื้นบ้านมาด้วย
เป็นการบันเลงแบบสดเลยค่ะนำโดยขบวนกลองเครื่องดนตรีต่าง
และตลอดการเคลื่อนขบวนก็มีการโปรยทานไปด้วย
ขบวนที่เห็นเนี่ยเห็นไหมคุณมีนกหัสดีลิงนะเห็นไหมคะ
เป็นความเชื่อโบร่ำโบราณที่ว่าเป็นการเคลื่อนขบวนเคลื่อนร่าง
ของผู้วายชนไปประกอบพิธีแล้วก็จะทำให้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ได้
ประเพณีนี้นะคุณผู้ชมเขาสืบทอดกันมายาวนาน
คนที่ไปยืนรอชมข้างทางก็ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าขบวนเนี่ยยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรเลยทีเดียว
ประเพณีนี้นะคะถือว่าเป็นประเพณีของคนล้านนาค่ะ
เมื่อมีคนตายก็จะต้องจัดพิธีศพขึ้นมาเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยแก่คนตายอย่างสมเกียรติ
ในพิธีนี้ก็จะนิยมจ้างวงดนตรีบันเลงปี่พาดหรือวงสล้อซอซึงมาเล่นประกอบกับพิธีศพ
คือเล่นกันเรียกว่าคลึกคลื้นกันเลยนะ
โดยขบวนแห่นี้นะคะถ้าเป็นการแห่ศพของชาวบ้านธรรมดาจะมีแค่ปราสาท
ส่วนพระสงฆ์องค์ขเจ้าเนี่ยก็จะมีปราสาทนกหัสดีลิงด้วย
โดยเฉพาะระดับเจ้าอาวาสหรือว่าพระที่มีพรรษามาก
พระที่มีคนเคารพนับถือมากก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่นั่นเอง
ปัจจุบันการทำประสาทงานศพแบบนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตามหมู่บ้านต่าง
เหลือไม่กี่ชุมชนนะที่เขาจะจัดกันอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่วัดผาบ่องตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
เขาก็เลยอนุรักษ์สืบทอดแล้วก็จัดเป็นประเพณีแบบนี้
ให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นแล้วก็ร่วมกันสืบทอดด้วย
ส่วนประชาชนคนที่เลื่อมสายศรัทธาพระที่วัยชนไปแล้วเนี่ย
พระที่มรณภาพไปแล้วก็เรียกว่ามาร่วมงานกัน
จะได้ทำบุญไปด้วยนะ
นี่เห็นไหมคะก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีของชาวล้านนา
ผสมผสานกันเหมือนที่เราเคยเห็นประเพณีของชาวอีสานด้วยนะคะ
ถูกต้องก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการของเรา
ก็จะมีเรื่องราวของประเพณีดีประเพณีแบบโบราณ
ที่บางทีคนรุ่นใหม่อย่างเราก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็นแล้วนะ
ก็นำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังจะได้รู้ไปพร้อมกัน